ก็สูญเสียลูกชายค่ะจากอุบัติเหตุ

เหตุเศร้านะคะเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชมนะคะ

ลูกชายของนักแสดงตลกชื่อดังพี่เอ๋เชิญยิ้มเนี่ยค่ะ
ประสบอุบัติเหตุนะคะขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ค่ะ
ใช่ค่ะก็ประสบปฏิเหตุขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์
พุ่งชนท้ายรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อและเกิดเพลิงไหม้นะคะ
เหตุเกิดขึ้นบนสะพานต่างระดับสาลีโขถนนชัยพฤกษ์ค่ะ
เข้าตำบลบางพลับอำเภอปากเกร็ดค่ะ
ส่วนทางน้องอาร์มถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ

และภาพสุดเศร้าก็คือภาพที่พี่เอ๋ได้โพสต์เอาไว้
เป็นภาพที่พี่เอ๋นี่นะคะไปยืนมองลูกชายอยู่ที่ท้ายรถกู้ภัย

พร้อมกับข้อความสุดเศร้าเลยค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าตอนเจ้าเกิดเนี่ยพ่อยืนดูผ่านกระจกห้องหลังคลอด
ตอนเจ้าจากพ่อก็มายืนดูผ่านกระจกเหมือนเดิม
ความรู้สึกแตกต่างเนี่ยค่ะยืนดูหลังรถมูลนิธิป่อเต็กตึงคุณผู้ชม
ซึ่งมีคนเข้ามาดูแล้วก็ให้กำลังใจแสดงความเสียใจกับความสูญเสียครั้งใหญ่นี้เป็นจำนวนมากนะคะ
ทางด้านครอบครัวก็จะมีการจัดพิธีรดน้ำศพเวลาสิบห้านาฬิกา
และสวดพระอภิษฐรรมคืนนี้เป็นคืนแรกที่วัดเชิงหวายเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครค่ะ อืมนะคะ
ส่วนตัวแล้วค่ะเคยได้ไปสัมภาษณ์พี่เอ๋นะคะ
พี่เอ๋เชิญยิ้มหรือว่าที่เรารู้จักพี่เอ๋สมาร์ทผู้กองสมาร์ทเนี่ยแหละค่ะ
เกี่ยวกับการเก็บศพเกี่ยวกับเรื่องราวลี้ลับ
รายการล่าท้าผีฟิลประมาณ ใช่นะคะ
แล้วน้องอาร์มเนี่ยคืออายุ ยี่สิบหก ปีเองนะคะ ก็คืออาจจะเป็นเจ้าเพศด้วย
แล้วก็คือก่อนที่จะเสียชีวิตนะคะตามคลิปที่เห็นเนี่ย
น้องอาร์มยังพูดเลยนะคะว่าคุณพ่อเตือน

พ่อเนี่ยก็บอกกูนะว่าแบบอย่าขับรถได้ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันเหมือนเป็นลางครั้งสุดท้ายนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ล่าสุดเลยก็เห็นพี่เอ๋เพิ่งโพสต์นะคะว่า
ทุกครั้งที่เขาไปทำเกี่ยวกับเรื่องผีสั่งนางไม้เนี่ยค่ะ
เขาก็พาลูกแล้วก็ทำบุญไปด้วยนะคะ

เดี๋ยววันนี้ส่วนตัวพี่ก็ไปร่วมงานศพด้วยนะคะ
ค่ะท้ายที่สุดส่งกำลังใจกับครอบครัวพี่เอ๋ด้วยค่ะ